คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่นี่ฮะชาวบ้านที่มรยองเขาเอาภาพนี้มาให้ตรวจสอบหน่อยว่า
สร้างทำไมเอ๊ะมันดูไม่สมดุลกันเลยมันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
ก็คือพระอภัยมณีเป่าปีแต่ทำไมปีใหญ่โตขนาดนี้
แล้วพระอภัยอยู่ด้านบนนิดเดียวแต่มันส่งผลกับเรื่องของปัญหา
เรื่องของการจราจรและความปลอดภัยคุณผู้ชมดูภาพนี้
ถ้ามองในแง่ของสถาปัตยกรรมกับเรื่องของความเป็นมาของประวัติ
พระอภัยมณีเป่าปีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะ ค่ะ
ทำไมถึงทำแบบนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ตามที่ชาวบ้านเขาบอกมา
เป็นวงเวียนนะฮะหน้าโรงเรียนกวงหัวนะฮะ
ตำบลท่าประดูกอำเภอเมืองที่มรยองมีคนนำภาพเนี้ยนะฮะ
ที่มีการทำปฏิมากรรมปี่ขนาดใหญ่สูงต่างงานเนี่ย
แล้วรูปปั้นพระอภัยก็ไปนั่งอยู่ด้านบน ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะ
มันไม่สมดุลกันเลยทำไมถึงออกแบบมาอย่างนี้
คนก็วิจารณ์กันเยอะนะครับทีนี้บริเวณดังกล่าวเนี่ย
เป็นจุดกลับรถนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นวงเวียนแบบถาวรอะไรนะฮะ
ปัจจุบันก่อสร้างเป็นวงเวียนไปแล้วซึ่งทำเป็นฐานวงกลม
รัศมีกว้างสี่เมตรแล้วก็มีรูปปั้นอย่างที่บอกว่าเป็นปี่
กว้างสักประมาณสองเมตรครึ่งแล้วก็สูงประมาณสิบเมตร
ด้านบนก็มีรูปปั้นของพระอภัยมณีนั่งเป่าปีอยู่ด้านบนนะครับ
ด้านบนของปีอีกทีนึงซึ่งบางทีแบบคนแบบโอ้มองไม่เห็นเลย
อยู่ด้านบนสูงจังเลยค่ะทีนี้ไปถามช่างช่างบอกว่า
อ๋ออันนี้เป็นของโครงการของกรมทางหลวงชนบทนะเขาให้มาสร้างก็เป็น
ประมาณการก่อสร้างกว่าสองล้านบาทก่อสร้างไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้ตัวปีกที่เห็นสูงสูงเนี่ยเป็น ไฟเบอร์ส่วนตัวรูปปั้นของพระอภัยด้านบน
ก็เป็นอลูมิเนียมครับแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเออก็ไม่แน่ใจ
คือตอนมาสร้างเขาไม่ได้มาถามมาถ่ายหรือว่ามาถามความเห็นจากชาวบ้านก่อน
แต่ว่าคือตอนการก่อสร้างเนี่ยมันทำให้รถติดขัดหนักมาก
จากที่ไม่เคยติดแต่รูปปั้นปี่อันนี้ทำให้รถติด
แล้วชาวบ้านบอกว่าดูแล้วมันคล้ายกับข้าวหลามมากกว่าหรือเปล่า
นะครับทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมมันไม่สมดุลกันเลยจริงจริงแล้วเนี่ย
ปีต้องเล็กแล้วก็รูปปั้นของพระอภัยต้องใหญ่
จะได้สวยงามแต่ทำไมว่าออกแบบแบบนี้
ชาวบ้านก็มีคำถามฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
พระอภัยสร้างไว้ทำไมคือปี่ไม่เห็นเป่าเอาไปนั่งไว้ทำไม
ก็คือฐานฐานมันสี่ฐานมันใหญ่กว่าใช่ไหมใหญ่กว่า
คือมองไกลคือพระอภัยเหมือนมดมากเลย มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย
มองไกลๆนี่รู้ไหมว่าเป็นอะไร ตอนแรกนึกว่าบ้องบ้องข้าวหลาม
บองข้าวหลามตอนแรกนะ บอกไม้ไผ่
บ้องข้าวหลามพอมาใกล้ใกล้โอ้พระอภัยเป่าปี่แต่ไม่มีปี่
เอาปี่ไปนั่งแล้วอะ อืมข้างบนไม่มีปี่ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีปี่คือปี่เอามาเป็นฐานเป็นฐานนั่งไปแล้ว
คือปีใหญ่กว่าพระอภัยมากเลย ชาวบ้านก็มีคำถามเดิมที
พระอภัยต้องนั่งเป่าปีแต่คุณผู้ชมดูที่มือของพระอภัย
ไม่มีปี่ แค่ทำมือไว้แต่ไม่มีปี่แต่ปี่คือทำใหญ่ ค่ะ
และให้พระอภัยนั่งทับปี่ทีหนึ่ง เออเราเรียนมาพระอภัยต้องนั่งเป่าปี่ไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านก็เลยแบบเอ๊ะใครเป็นคนออกแบบทำไมถึง ออกแบบ แบบนี้แล้วเด็กเขาจะเข้าใจอย่างไรว่าเฮ้ยเรียนมาอย่างหนึ่งเอ้าทำไมที่เห็นรูปปั้นเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ย เออนะฮะ เออมันไม่สอดคล้องกับในวรรณคดีเลยอะ นั่นน่ะสิคะ เออนั่นน่ะสิหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะคะ